เรื่องของการทำศัลยกรรมนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเดี๋ยว
เอาทำแค่พอประมาณก็แล้วกัน
เตือนนะคะว่า เอาทำแค่พอประมาณก็แล้วกันเพราะว่าถ้าทำมากเกินเหตุเนี่ย
เทพท่านจะจำหน้าไม่ได้นะ

แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องขำนะคะ
ถ้าไม่เชื่อไปฟังจากปากของหมอช้างเลยค่ะ
ว่าเดี๋ยวเทพจะจำหน้าคุณไม่ได้นะคะ
อืม
จะมีเทพเขาเรียกว่าเป็นเทวดาประจำตัวคนเรานะ

ไทยสือเอี๊ยะเนี่ยโดยหลักแล้วจะหน้าเหมือนกับเจ้าตัว

ส่วนข้างนอกเนี่ยบางอย่างมันก็เป็นไปตามการเวลานะ
ถึงเวลาอะไรจะขยับปรับนิดหน่อยเนี่ยก็

ศัลยกรรมเนี่ยเป็นการช่วยปรับ

คือบางทีมันเป็นการปรับเพื่อให้เกิดความมั่นใจ

หลักของโงเห้งคือต้องความสมดุล

หรือว่าการแบบว่าเสริมโงเห้งต่าง
มันปรับเพื่อให้เราดูดีมากขึ้นได้
ว่าถ้าไปเปลี่ยนมากจนเกินไปเนี่ย